ไปต่อที่ข่าวสารกีฬาอื่นที่น่าสนใจรอบโลกกันต่อค่ะ
เริ่มกันที่พิธีศพของมุฮัมมัติอาลีนะคะ
ตำนานนักชกรุ่นเฮฟเวทชาวสหรัฐอเมริกา
ที่เพิ่งจะเสียชีวิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดนะคะก็ได้มีการเผยชื่อคนที่จะมาแบกโลงศพแล้วค่ะ
ประกอบไปด้วยวิลสมิทนะคะดาราชื่อดังที่เคยแสดงหนังอัตชีวประวัติ

แล้วก็เลนน็อกรูอิสค่ะอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท
โดยศพของอาลีจะถูกแบกบนถนนหมายเลขสามสิบสี่นะคะ
ที่หลุยวิลมลรัฐเคนทักสกี้ค่ะ
เข้าสู่ถนนใหญ่ซึ่งบริเวณนั้นก็คือที่ที่ตำนานนักมวย

นอกจากทั้งสองคนแล้วนะคะก็จะมีบรรยาญาติพี่น้อง
รวมถึงอดีตคู่ซ้อมที่มาร่วมแบกลงศพ
ของตำนานหมัดมวยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ